เพราะรักจึงไว้ใจแล้วเพราะอะไรถึงทำกับฉันได้

เรื่องนี้อยากจะเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเพื่อนก็รักกันแหละก็แกล้งกันไง
แกล้งอะไรล่ะทำไมทำไมถึงทำให้เธอคนนี้ต้องขับรถจากบ้านกลับไปที่ทำงานอีกครั้ง

ทุกคนกลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย さよなら。
โยงมึงลงโทรศัพท์ไว้ที่ออฟฟิศว่ะมึง

นี่ไงเธอสาวสวยคนนี้เธอกำลังจะกลับบ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันนกออกไปแล้ว
ขณะที่เพื่อนเองเนี่ยก็ได้ถ่ายภาพมือถือของเธอเอาไว้
ตอนที่เธออยู่ที่ทำงานแล้วก็ส่งไลน์ไปบอกว่าเธอกลับมาที่ทำงานหน่อยเธอลืมมือถือเอาไว้

มาถึงปุ๊บเพื่อนบอกมือถืออะนั่นไงในมือนี่ไง มือน่ะถือมือถืออยู่ไง

ลืมว่าตัวเองเอามือถือไปแล้ว

เพื่อนถามตลกเหรอ เออก็ตลกไงก็แกล้งแหละ
แกล้งก็สนุกแต่บางทีเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงนะ
บางคนถือโทรศัพท์แต่หาโทรศัพท์ไม่เจอ

เป็นคนย้ำคิดย้ำทำ

คุณเพื่อนส่งข้อความมาแล้วแบบเฮ้ยเออใช่โทรศัพท์
เหมือนที่เขาว่ามือถือเป็นอวัยวะอีกอย่างหนึ่งที่ติดตัวเรา
เราลืมไปเลยว่ามันคือมือถืองอกขึ้นมา
ใช่ไหมพอเตือนปุ๊บเราก็คิดว่าเราลืมจริง
แต่อย่าไปแกล้งใครแบบนี้สงสารเขาเข้าใจไหม